ก็มีประชาชนหลายคนนะคะที่เมื่อวานนี้เขาก็หวังกันอะ
หวังว่าเออจะได้เห็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์

นี่ที่ชัยนาธนะคะด้อมส้มรุ่นใหญ่ไปซื้อของที่ตลาด
พอเห็นภาพคุณพิทาบนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
น้ำตาไหล บอกสงสารพิธาค่ะ เสียใจมาก เสียใจจริงๆบอกตรงเสียใจมาก

นี่คือคุณป้าสำนวนนะคะคุณป้าสำนวนในวัยห้าสิบหกปีค่ะ
นี่เห็นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้าเหรอ?
พิธาขอสู้รอบสองไม่ยอมแพ้ลุยต่อแก้ไขหนึ่งหนึ่ง
ป้าแกน้ำตาไหลเลยพอเห็นพาดหัวนี้แล้วก็เป็นรูปคุณพิธา
ไปร้องไห้อยู่ข้างแผงลอตเตอรี่เลย

แกมาซื้อของในตลาดภาษีชุงชัยนาธ

บังเอิญเดินเจอตรงนี้พอดี

เสียใจนะแกบอกเมื่อวานนั่งดูข่าวไปก็น้ำตาไหลเลย
พอเห็นหน้านายพิธาก็สงสารจับใจจนลูกชายแซวบอกนี่ถ้าแม่ร้องจนป่วยจนเป็นอะไรไปขึ้นมานี่เดี๋ยวผม
พิธาเลยนะเนี่ยอันนี้แม่ลูกแซวเฉยนะคือลูกก็เป็นห่วงเห็นแม่ร้องไห้หนักเหลือเกิน
คือป้าสำนวนแกยอมรับว่าอุ้ยรักมากจริง

เลยอยากจะฝากไปบอกคุณพิทาบอกสู้นะ

แล้วก็เมื่อกี้แกสวดมนต์ให้ฟังเห็นไหมคะ
สวดมนต์ภาวนาขอให้ชนะภัยจากมารพจนทุกวัน
สั่งหัวหมูไว้แล้วสองหัวค่ะพี่อุ๋ย

แก้บน ถ้าพิธาได้เป็นนายก
แกจะเอาหัวหมูสองหัวนี้ไปแก้บน
ส่วนตัวถามว่าป้าเขาเดือดร้อนไหม
เรื่องของปัญหาปากท้องต่างนานาใช่ไหม

ป้าสำนวนบอกป้าไม่ได้เดือดร้อนนะส่วนตัวป้าป้าก็อยู่ได้
แต่ป้าสงสารคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ
อยากให้ประเทศมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น

เอาสมุดกับปากกามานั่งอยู่หน้าทีวี
นี่นะ จดอะไร ใช่ พี่อุ๋ยว่าแกจดอะไร จดอะไรเนี่ยอรัชพร
จดตัวเลข ใช่ มันไม่ใช่ตัวเลขของวันที่สิบหกนะ เหรอ จดไปทำไม
จดตัวเลขวันที่สิบสามคือนับคะแนนเสียงโหวตที่เห็นชอบให้คุณพิธา
เมื่อวานลุ้นอยู่ดูว่าจะถึงสามเจ็ดหกหรือยังใครเห็นชอบไม่เห็นชอบเท่าไหร่
ใช่เนี่ยแกไล่เนี่ยหกสิบแปด หกสิบเก้าเนี่ยแกไล่อย่างนี้เลย

ซึ่งคนโพสต์เป็นหลานสาวบอกเห็นแล้วน้ำตาจะไหล
คุณยายอายุเยอะแล้วแต่สุขภาพยังแข็งแรง
ชอบพูดกับลูกหลานเสมอว่า ยายจะอยู่รอดูรัฐบาลก้าวไกล
คนเห็นคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะนะคะ

แล้วก็เชิญชวนวันที่สิบเก้าให้มาร่วมรุ้นผลโหวตกันอีกครั้ง

ก็ฝากหลานสาวบอกบอกคุณยายหน่อยนะ

วันที่สิบเก้านี้ยายเปิดไทยรัฐทีวี

เราขึ้นบงขึ้นบาร์มีอะไรแบบชัดเจนหมดเลย

ยายจะได้นั่งนั่งไกลเปรต

ดูการประชุมสภาโหวตเลือกนายกเมื่อวานนี้

แม่จะรู้สึกไงจ๊ะ ทีหลังมึงก็ไม่ต้องให้กูขี่มอเตอร์ไซค์ รีวิวการดูประชุมสภาเพื่อเลือกนายกในวันนี้ แม่จะ
รู้สึกไงจ๊ะ ทีหลังมึงก็ไม่ต้องให้กูขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดไปเลือกตั้งหรอกพวกมึงเลือกกัน
องเลยจบง่ายๆสองร้อยห้าสิบคนของมึงอะ คัดเอาเอง

เป็นคนดีรักชาติศาสนากษัตริย์เป็นคนดีรักแผ่นดินมึงเลือกเอง คัดเองเลยจบ เออ

เอาจบจบมึงเลือกกันเอง ประหยัดหกพันล้าน เออเนี่ย

ก็มีหลายคนในคอมเมนต์ในไลฟ์ในอะไรอย่างนี้พูดไปประเด็นนี้เยอะเหมือนกันคือ

พูดว่าเสียดายเงินหกพันล้านที่ไปเลือกตั้ง
บางคนก็บอกว่าว่าสิบสาม สิบสี่พฤษภาที่ผ่านมา
เลือกทำไมนะเลือกมาก็ไม่ได้อย่างที่อยากได้อยู่ดี
ก็เลยบอกแม่นี่ตัวแทนหมู่บ้านเลย
นี่แม่แกด่าลูกหรือด่าใครเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่แกก็ระบายอารมณ์ระหว่างดูแล้วค่ะ
แล้วเนี่ยคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกโดนใจมากค่ะคุณแม่
เห็นด้วยอย่างยิ่งคลิปนี้คนดูสองแสนวิวแล้วนะคะ

อ่า ท่านผู้ชมครับก็ ต้องยอมรับแหละว่า
เมื่อมีมุมที่คนรักก็ต้องมีไม่รัก

มีชอบก็ต้องมีไม่ชอบ
เห็นด้วยเห็นต่าง อันนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นี่ผลโหวตเรียบร้อย
คุณพิธาก็เดินออกจากห้องประชุมใช่ไหมฮะ

ท่านผู้ชมครับคุณอุหะรุทัยม่วงบุญศรี
นักร้องดังซึ่งจุดยืนทางการเมืองของเธอ

แต่ก่อนหน้านี้คุณอู๋ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม

เมื่อวานนี้พอคุณพิทายังไม่ได้เป็นนายก
ผลโหวตไม่ผ่านเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภานะฮะ
คุณอุ๊โพสต์ทันที

นี่เอาขอดูใหญ่หน่อยสิ

อันนี้หน้าตาตกใจหรือ

ว้ายแพ้แพ้แพ้
แล้วแมวนี่มันจะออกขนสีส้มหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือไม่รู้ไปหารูปแมวที่ไหนอะไรยังไงมา
ไม่อันนี้ถ้าเป็นแมวส้มต้องเป็นอีกสีหนึ่ง

โพสต์เอาไว้เมื่อวานตอน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที

ก็มีแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ
อ่าบางคนก็บอกอ๋อเป็นที่มาคอมเมนต์นะนี่
เขาก็ส่งเป็นรูปมาใต้คอมเมนต์ที่คุณอุ๊โพสต์เอาไว้

เขียนว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
อีกคนบอกชนะยังไงให้แพ้แพ้ยังไงให้ชนะ

จุดยืนทางการเมืองก็อย่างที่ทราบ
การแสดงออกทาง โซเชียลต่างนะครับ
นี่นะฮะพี่ดีนิติพงศ์ก็โพสต์เหมือนกัน

มารอดูว่าฉันจะโพสต์อะไรอะดิ

อ่าก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์
นี่ฮะบางคนก็บอกแม่อารมณ์ดีใช่ไหมคะดูออก

อารมณ์และบรรยากาศทางการเมืองนะวันนี้นะ
เดี๋ยววันนี้รอฟังกันแล้วกันว่าตกลงแล้ว

เขาจะว่าอย่างไรการโหวตนายกสิบเก้ากรกฎาคมนี้